สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
คุณผู้ชมครับตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมาต่อเนื่องมาถึงวันนี้ตลอดทั้งวัน
หลายคนคงได้พาลูกพาหลานไปทำกิจกรรมวันเด็กตามจุดต่างทั่วประเทศไทยนะครับ
สภาพอากาศทั่วประเทศในวันหยุดนี้ค่อนข้างที่จะเป็นใจครับฟ้าเปิดถึงแม้ว่าจะมีฝนตกบ้าง
แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคมากนักแต่ว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปน่าจับตาทีเดียว
สภาพอากาศเมืองไทยของเราจะกลับมาแปรปรวนอีกครั้งหนึ่งเกิดอะไรขึ้นกับสภาพอากาศเมืองไทยของเรา

ค่ำคืนนี้อยากให้ทุกท่านได้ติดตามกันนะครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าหลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปครับ
เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกระแสลมจะแรงขึ้นนะครับ
ที่เห็นอยู่ณขนาดนี้นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมครับ
จะสังเกตว่าตลอดทั้งวันในวันนี้กลุ่มก้อนเมฆที่ปกคลุมในเมืองไทยของเราค่อนข้างบางตานะครับ
มีอยู่บางส่วนเท่านั้นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกภาคอีสานตอนล่าง
ส่วนกลุ่มฝนใหญ่นั้นเป็นกลุ่มฝนที่ก่อตัวในบริเวณทะเลครับ

กลุ่มฝนกลุ่มนี้เองเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ
ไม่ต้องห่วงนะครับหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าว
ไม่มีผลต่อเมืองไทยของเราโดยตรง
แต่ก็จะมีบทบาททางอ้อมก็คือ
จะสามารถที่จะดูดลมหนาวจากบริเวณทางตอนบน
ให้มีกำลังแรงมากยิ่งขึ้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ต่อเนื่องไปจนถึงสุดสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับ
แน่นอนเมื่อลมหนาวมีกำลังแรงแบบนี้
ชาวใต้ต้องระวังครับเพราะว่ามีการคาดการณ์
ว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปครับในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
คลื่นนั้นจะแรงขึ้นสิ่งที่ตามมาก็คือฝนนั้นก็จะตกชุกมากยิ่งขึ้นด้วยกันนะครับ

ใครที่อยู่จังหวัดต่างในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ฟังดีนะครับช่วง สิบหกถึงสิบแปด ครับ
จังหวัดที่ต้องระวังฝนตกหนักก็คือบริเวณจังหวัดชุมพรสุราธานี
นครศรีธรรมราชพัทธลุงและสงขลา
นอกจากนี้ยังมีในบริเวณจังหวัดปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสนะครับ

ช่วง สิบเก้าถึงยี่สิบ พื้นที่ต้องระวังฝนตกหนักประกอบไปด้วยดังนี้นะครับ
นครศรีธรรมราชพัทธลุงสงขลาปัตตานียะลา
รวมถึงในบริเวณจังหวัดนราธิวาสตรังแล้วก็สตูล
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวหรือว่าใครที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าว
ต้องติดตามการพยากรณากาศรวมถึงประกาศเตือนภัยต่างด้วยนะครับ
แน่นอนฝนใต้เยอะแบบนี้สิ่งที่ตามมาก็คือลมหนาว
ที่จะแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ

ค่อยแผลลงมาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคเหนือภาคกลาง

มีการคาดการณ์ดังนี้นะครับ สิบห้าถึงสิบแปด อุณหภูมินั้น
มีโอกาสจะเย็นลงประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียต

พบว่าอุณหภูมินั้นจะเย็นลงประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสนะครับ

อุณหภูมิจะเย็นลงประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียต
ส่วนพื้นที่ภาคล่างภาคตะวันออกในช่วงแรกนี้

อาจจะมีลมเย็นในช่วงเช้ากับช่วงค่ำเท่านั้น
แต่สิ่งที่น่าจับตามองครับหลังจากนั้นครับมีการคาดการณ์ว่า
จะมีมวลอากาศเย็นอีกหนึ่งระลอก

แผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
แน่นอนครับการแผลลงมาในครั้งนี้
ส่งผลทำให้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ต่อเนื่องไป

อุณหภูมิทั่วไทยจะเย็นลงประมาณ สามถึงห้า องศาเซลเซียส
แต่สิ่งที่ต้องระวังหน่อยในบริเวณพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออก
ในช่วงแรกของการแผลลงมานั้นอาจจะมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นนะครับ
ยังไงช่วงนี้สภาพอากาศแปรปรวนอย่างต่อเนื่อง
ดูแลสุขภาพแล้วก็ตรวจสอบสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ